หยุดสุดสัปดาห์แบบนี้มาเต้นโยกกันให้ปอดลั่นกันหน่อยดีกว่า
สนุกสนานเต็มที่กันแน่นอนนะคะ
เบื้องหลังเอ็มวีสุดเฟี้ยวของเวย์ไทเทเนียม
มากับใครไม่ได้มาคนเดียวกระแตนี่

มาฟีเจอร์ริ่งกับลูกทุ่งสาวสุดแซ่บกระแตอาสยาม
โชว์แรปกันไปอีกนะคะฟาดฟันกันแบบสุดพีคเลยคุณผู้ชม

พี่เวย์เปิดใจว่ากระแตเนี่ยคือสุดยอดเซ็กซี่แดนซ์ของเมืองไทยในดวงใจเขาเลยนะ
เออทางด้านกระแตเองก็เล่าให้ฟังว่านี่ก็เป็นครั้งแรกเลยเหมือนกัน
คือพี่นานาเนี่ยโทรมาติดต่อเองนะ
ฮัลโหลปุ๊บกระแตนี่พี่นานานะกรี๊ดแตกเลยค่ะ
อยากจะร่วมงานกับพี่เวย์มาตั้งนานแล้วแล้วพอได้มาร้องเพลงด้วยกัน
ก็เป็นอีกหนึ่งเกียรติประวัติเลยเขาบอกแบบนั้นนะ

พอ พี่นานาโทรมาบอกว่าแบบพี่เวย์จะทำเพลงเงี้ยหนูแบบเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใครนะคะอย่างนี้เลยแบบแล้วบอกนี่คือพี่นานาใช่ไหมแบบแล้วก็คือกรี๊ดแบบ
กระโดดกระโดดแล้วก็ยื่นโทรศัพท์ให้ผู้จัดการเพราะว่าคุยไม่
แล้วก็คือกลี๊ดกระโดดแล้วก็ยื่นโทรศัพท์ให้มุฒกาล
เพราะว่าคุยไม่ได้แล้วตื่นเต้น
Thailand ครับผม She's I ก็ she can dance.
She can dance. นี่แต่หนูจะบอกว่า คือตอนแรกหนูว่าหนูก็พลังเยอะแล้วนะ พอพ่อเข้าเฟรมด้วยเมื่อกี้เข้าเข้าซีนก็คือแต่ต้องเหมือน up ตัวเองขึ้นอีก พ่อมาแบบนี้ที่แบบเฮ้ยเฮ้ยสนุกมากค่ะ

หญิงที่ดีที่สุดเลยนะคะ
ก็เดี๋ยวรอติดตามกันได้นะเพลงเร็วนี้
เขาจะปล่อยในช่องยูทูปของพี่ดาบอยเวย์ก่อน

เบาไปมันเบาไปพ่อเล่นใหญ่ขนาดนี้
เบา คุณบอยอะคุณบอย